เพราะว่าเวลาเราขี่จักรยานยนต์ผ่าน
ปกติแล้วเนี่ยจะมีสุนัขเห่าไล่วิ่งไล่
แต่คราวนี้มีตัวนี้ตามมาค่ะ
จิ๊บ

มันพูดคำหยาบอะไรออกทีวีไม่ได้นะ

ห่านจิก เฮ้ยนี่ยิ่งอยาก

คุณนี่คือที่มาของคำว่า

หมาวิ่งไล่แล้วห่านก็วิ่งจิกเราด้วย

คุณจะต้องกลัวหมาหรือกลัวห่านก่อนถ้าเป็นคุณ

เห็นห่านตีปีกพับ

เห็นทีทำยังไงดีจอดคุยกับห่าน

เอาจิกสิครับจิกตาแตกเลยครับ

ผมว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันหวงของมัน
แล้วที่สำคัญมันมีพวกด้วย

หมาแบบไปเร็ววิ่งไวเร็ว
ช่วยกันตัวเดียวแพ้ตลอดเลย

แล้วกันอย่าล้มเพราะถ้าล้มแล้ว